แล้วปรากฏว่าไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โหมันอึดอัด

พอสดชื่นทำยังไงคะเราก็ต้องแต่งตัวให้มันสวยเหมือนคนนี้เลยค่ะ
คุณลีเดียสรรรัตน์ค่ะคุณแม่สุดสวยคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูลุคใหม่นะคะลุคออกมาทำงานนี่ไง

เธอโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพเบื้องหลังการทำงานครั้งแรกของเธอในรอบหลายเดือน
นี่ฉันชอบทรงผมใหม่เธอมากเลย
ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกออกกำลังกายทำกิจกรรมเล็กน้อย
คงได้ดูในไอจีเธอนี่แหละค่ะแต่พอมาทำงานถ่ายแบบแฟชั่นเท่านั้นแหละค่ะ
แม่ฟาดฟาดจริงค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ
แบบที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะเห็นเลยนะคะว่าสาวลีเดียเขาอยู่ในลุคที่แบบว่าเผ็ดเท่นะคะ
แล้วก็ความแซ่บยังไม่แผ่วจริงค่ะ
ก็สะบัดนิดจิกตาหน่อยสวยเลิศจนคนแห่ติดตามจริงค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์แบบชื่นชมกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
แม่ลีเดียถึงขั้นหยิบลุคนี้นะคะมาเป็นโปรไฟล์เลยเปลี่ยนปุ๊บเลยนะคะ
นะคะส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
แล้วพอคาดเดาได้ว่าทางทีมงานเนี่ยมีมาตรการการทำงานที่รัดกลุ่มที่ดีที่สุดนะคะ
ก็อย่างที่ทราบบางงานบางทีมันแคนเซิลไม่ได้เนาะ เออนะคะ
ก็คือทำงานได้แต่ก็ต้องปลอดภัยแล้วก็สดชื่นที่หัวใจด้วยจ้า เออ
คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะ
ให้หนุ่มคึกคืนขึ้นมาสักนิดนึง
แฟนคลับเนี่ยชื่นอกชื่นใจเมื่อได้เห็นเธอใส่ชุดนี้
ปันปันสุทัศตาคุณผู้ชม
ดูซะก่อนด้วยความผิวที่ออร่าแบบนี้นะ
แล้วก็งานนี้ถูกใจ เอฟ ซี ไปเลยจ้ะเพราะว่าอะไร
ใส่เสื้อดูซะก่อนผีเสื้อสีชมพูขนาดนี้
นี่เขากำลังฮิตมันมาจากซีรีส์เกาหลีใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าจะชวนไปดูผีเสื้อที่ห้องอะเหรอ?

เออนะคะไอ้ฉากนี้มันมีความแบบกุ๊กกิ๊กสูงเลย
มันก็เลยเป็นประโยคฮิตในโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
ก็นี่แหละฮิตนักใช่ไหมนี่หยิบมาใส่ซะเลยละกัน
เป็นเสื้อผีเสื้อชมพูหวานขนาดนี้
ดูด้านหน้าด้านหลังว้าวกว่าคุณผู้ชม
คือด้วยความที่ปันปันมันขาวมากเลยนะคะ ผิวเขาน่ะนะโอ ค่ะ อืม ภาพนิ่งก้ ลัวจะไม่สะใจไป จ้ะคลิปเต็มๆเลยจ้ะ โอ้โฮ ค่ะ ช่วงนี้พี่แจ๊คก็ต้องแบบว่าอด เปรี้ยวไว้กินหวานหน่อย
เพราะว่าอะไรชวน ใครไปดูผีเสื้อที่ห้องไม่ได้เลยใช่ไหม อะไร ฮะ ไม่มีดิฉันไม่มีผีเสื้อนะคะแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีเลยนะคะไปดูกล้องวงจรปิดได้นะ คะโควิด อยู่ห่างกันไปก่อนนะคะแต่ว่าน้องปันปันนี่สวยจริงๆค่ะเห็นวัน โอ้ โห เออ